พรค่ะ หน้าเหมือนกันอย่างกับแกะโอ้โห ช่างโกช่างโกหกคนดู เออ เตยร้องไห้

แล้วก็อย่างที่ทราบเนี่ยตอนนี้เขาทำงานเกี่ยวกับเรื่องแบบสิ่งแวดล้อม

อยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องมาตาลดาค่ะ

เล่นเป็นคุณมงคุณหมอด้วยค่ะ ซึ่งนะคะน้องเต้ยก็แบบปลื้มใจมากที่ทุกคนติดตามค่ะ
ส่วนเรื่องอาการภูมิแพ้ของเต้ยคือบอกว่าเต้ยบอกว่าโอ้โหก่อนหน้านี้คือหนักมากจริง
ภูมิแพ้กรุงเทพเหมือนกันเหรอ อ่าใช่ ภูมิแพ้มัน ไม่เมือง

ไม่พิสูจน์ดมเข้าไป
ร่างกายก็เป็นภูมิแพ้

คนเรามันก็มีพลาดกันบ้าง

ดูงงแล้วก็คือว่าน้องเต้ยเขาเป็นภูมิแพ้

แล้วตอนนี้ก็คือฟื้นฟูร่างกายอยู่นะคะ

มันก็จำกัดเราให้อยู่ในห้อง
เพราะว่าเราต้องอยู่กับเครื่องกองอากาศ
อย่างเงี้ยหรือเราต้องใส่มาร์คนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
คนที่อาจจะไม่ค่อยมี
อยู่ต่างจังหวัดอย่างนี้ก็น่าเห็นใจมากค่ะ นะคะก็อย่างที่บอกไป
นี่แหละค่ะก็เรื่องอากงอากาศมันก็เปลี่ยนแปลง
บ่อยนะคะ ใช่ค่ะคุณเตอร์เขาเก่งนะในเรื่องการทำงานเพื่อสังคม
อะไรด้วยนะต้องชื่นชมจริงคุณผู้ชมนะ